คุณทัศนัยเคยได้ยินคำว่าราชรสมาเกยไหม?

ราชรสมาเกยเนี่ยคือพวกยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งอำนาจอะไร

แต่คราวนี้ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ราชรสมาเกยค่ะ
แต่เป็นรถมาเสยเสยเข้าที่ร้านเสริมสวย
สุพรรณบุรีกลางดึกเมื่อคืนเกือบเที่ยงคืนนะคะคุณผู้ชม
แล้วหายไปเลยนะแต่ท้ายที่สุดตำรวจเขาไปตามมาได้
เพราะมีหลักฐานในที่เกิดเหตุ
คือเขาแกะรอยจากป้ายทะเบียนรถนะคุณ ครับ
เนี่ยค่ะเมื่อคืนตอนประมาณสักห้าทุ่มสี่สิบนาที
ตำรวจสพอูทองจังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีรถมาพุ่งชนบ้านเรือนของชาวบ้านทรัพย์สินเสียหาย
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้ค่ะคือโค้งสวนภู
ก็เดินทางไปตรวจสอบแล้วก็มีหน่วยกู้ภัยจากนารายไปด้วย
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้มันเป็นทางโค้งคุณผู้ชม
แล้วมีรอยล้อรถเบรกเป็นระยะทางยาวสักห้าสิบเมตร

เสากันศาสตร์หน้าบ้านถูกชนพังหลังคาตกลงมา
แล้วภาพก่อนหน้าเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นน้ำพุ่งออกมา
อันนั้นคือท่อประปาแตกน้ำมันก็ไหลเจิงนองไปหมดเลยอะค่ะ
แล้วในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก็พบรถแวนรถมอเตอร์ไซค์

แล้วนี่ตำรวจเขาไปตรวจสอบที่ก่อย่าก็ไปเจอแผ่นป้ายทะเบียน
รวมถึงไปเจอกระจังหน้ารถมิซูบิชิค่ะ
ป้ายทะเบียนที่ตกอยู่เนี่ยนะคะก็คือทะเบียนทพุเท่าลจุฬาสี่ห้าเจ็ดสาม กรุงเทพมหานคร
แล้วตกอยู่ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นของรถคันที่ขับมาชนเนี่ยแหละค่ะ

ตำรวจก็เลยต้องเก็บป้ายทะเบียนเก็บกระจังหน้ารถเอาไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบสวนเจ้าของร้านนะคะก็คือนางสาวรุ่งลาวัลทินวงอายุสี่สิบห้าปี
เล่าให้ฟังบอกโอ๊ยจะหลับอยู่แล้วตอนกลางคืน
จู่ได้ยินเสียงเป็นรถเบรกเอี๊ยดมาก่อน
แล้วก็ดังตุ้มสนั่นอยู่หน้าบ้านนะคะ
พอออกมาดูเนี่ยก็เจอเป็นรถพุ่งมาชนหน้าบ้าน
ชนรถยนต์ก็เสียหาย
แล้วรถคันที่ขับมาชนเนี่ยนะก็เร่งเครื่องหนีไป
ทั้งที่หม้อน้ำรถแตกอันนี้ท่อประปาหน้าบ้านแตกด้วยนะคะ
เอาฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยค่ะตกอกตกใจแค่ไหนคะ
นี่ไงพอออกมาเจอชนเสร็จแล้วปุ๊บก็ขับต่อไปเลยหายไปเลย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งตามเพราะเมื่อสักครู่เนี่ย
เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปว่าแกะรอยจากป้ายทะเบียนรถ
ก็ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ไปเจอนะคะ
รถคันที่ก่อเหตุไปจอดอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุ
สักประมาณสองกิโลเพราะหม้อน้ำเขาแตกด้วยไง
แล้วก็คงชนหนักมากจริงขับต่อไปก็ไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ก็เลยคุมตัวคนขับไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ถามคุณรุ่งลาวัลเจ้าของร้านด้วยนะ
เธอก็บอกว่าเหตุการณ์ที่ชนเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นปีนี้เป็นปีแรกนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อปีหกหนึ่งเนี่ย
กลางปีหกหนึ่งก็มีรถแหกโค้งมาแล้วก็มาชนที่ร้านของเธอเหมือนกัน
คือจุดพิกัดมันอยู่ตรงช่วงทางโค้งพอดีด้วยนะฮะ
ต้องระวังกันด้วยต้องอาจจะต้องมีการไปแก้ไขนะ
เอาป้ายไปตรงไปเตือนเอาไว้หน่อยนะฮะ